ที่ร้านขายของชำร้านหนึ่งจริงร้านนี้นะคุณ
เขามีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตั้งแปดตัวเนี่ย
แต่ว่าคนร้ายยังเข้ามาแล้วก็คลานคลานมา
่องขโมยของไปกว่าทรัพย์สินไปได้ร่วมแสนเลยนะคะ
แล้วที่ร้านเขาบอกว่าโอ้โหร้านเขาโดนมาเป็นรอบที่สองแล้ว
นี่ดูสิคะเอาผ้าเอาอะไรพันหน้าหมดเลยนะ

เห็นแต่ดวงตาเป็นแววนะฮะ
เออนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาเข้าไปงัดแงะลักทรัพย์ในบ้าน
ที่เปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็ขายวัสดุก่อสร้าง
อยู่ที่ตำบลพระธาตุผาแดงที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
คือคนร้ายเขาใช้วิธีการแบบนี้คุณผู้ชม
ตัดลูกกรงตะข่ายเหล็กข้างบ้านก่อนให้มันเป็นช่อง
แล้วพอตัวเขามุดไปได้ก็มุดเข้ามาได้
มาลักทรัพย์ในลิ้นชักหรือค้นแบบนี้ค่ะ
ได้เงินสดไปหกหมื่นกว่าบาท
แล้วก็มีของมีค่าอีกจำนวนนึงรวมแล้วเนี่ยกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
พอหลังจากเกิดเหตุปั๊บตำรวจสพแม่สอดที่จังหวัดตาก
ก็ไปตรวจสอบค่ะไปเจอเจ้าของร้าน
ชื่อว่านางหนึ่งฤทัยกองยอดอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็สามีของนางหนึ่งฤทัยก็คือนายธีรยุทธ์กองยอดอายุ สี่สิบ ปี ก็เนี่ยค่ะ
พอตำรวจมาถึงก็ชี้ให้คุณตำรวจดูเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูเลย
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยนะเขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดที่ติดโดยรอบทั้ง แปด ตัวค่ะ
ก็เห็นว่าคนร้ายจะรูปร่างอ้วนหน่อยเอาผ้าคลุมหน้าคลุมตัวมา
เป็นเหมือนไอ้โม่งเลยแล้วก็ค่อยคลานเข้ามาก่อเหตุ
ใช้เวลาประมาณนักสิบนาทีนะคะพอรื้อค้นทรัพย์สินเสร็จแล้วนะ
คุณได้ทรัพย์สินไปแล้วก็ยังเก็บเอาไว้
คือเขาเรียกว่าอะไรวางข้าวของเอาไว้ให้เหมือนเดิมมากที่สุด
แล้วจุดที่ก่อเหตุตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันอยู่ใกล้กับห้องนอนของเจ้าของบ้าน
ถ้าเกิดนับระยะทางมันห่างกันไม่ถึงสามเมตรอะค่ะ
โดยเจ้าของอย่างนางหนึ่งฤทัยก็บอกว่าตอนกลางดึกได้ยินเสียงนะ
เหมือนมีอะไรกุกกักกุกกักตอนนั้นเนี่ยนึกว่าแมว
ทีนี้ก็ลงมาดูเหมือนกันแต่พอลงมาดูเนี่ยไม่พบสิ่งผิดปกติ
แล้วมันก็ง่วงด้วยก็เลยขึ้นไปนอนต่อ
พอมาตอนเช้ามาดูข้าวของอีกทีนึงถึงรู้นะ
ว่ามีขโมยขึ้นบ้านแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็เคยมีขโมยขึ้นบ้านมาครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ว่ารอบนั้นจับกลุ่มได้
ก็ครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็นชาวพม่าที่มาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
และผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานด้วยบอกว่า
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาฝนมันตกหนัก
แล้วก็มีหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดก็เลยทำให้ไฟดับแถวนั้น

ไม่รู้ว่าเจ้าโจรรายนี้ใช้จังหวะโอกาสนี้
ในการออกโจรกรรมทรัพย์สินหรือเปล่า

ก็มีเหตุว่ารถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านหายสองคัน
คือที่บ้านผาแดงกับที่บ้านวังตะเคียน
ในเขตอำเภอแม่สอดนะคะ
ทีนี้ตำรวจได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้ว
เดี๋ยวไปตามกันต่อแล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันโยงกับ
มอเตอร์ไซค์ที่หายทั้งสองคันหรือเปล่าด้วยนะคะ